มาพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจหลังจากวิกฤตโควิดกันบ้างนะฮะ
ซึ่งเมื่อวานไทยรัฐกรุ๊ปก็มีการจัดงานเสวนา

ใช่แล้วค่ะนะคะภายใต้ชื่องานสัมมนานะคะ
ซึ่งจัดโดยไทยรัฐกรุ๊ปแล้วก็กลุ่มปตทจำกัดมหาชนนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูบรรยากาศในงานนี้หน่อยค่ะ
คุณสุพัฒนภงพันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ
ก็กล่าวภายในงานนะคะปราธกฐาในงาน
ยืนยันบอกว่าเศรษฐกิจไทยผ่านจุดตกต่ำที่สุดไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจไทยหลังจากนี้
จะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ปีหน้า
ประชาชนจะสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลง

ตั้งแต่ไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือครึ่งปี ปีหน้านะคะ
เป็นต้นไปค่ะโดยรัฐบาลจะเตรียมความพร้อมให้มากที่สุด
ขณะที่การแลกเปลี่ยนบนเวทีเสวนานะคะ
ในหัวข้อเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า
จุดยืนของไทยในเวทีโลก
ผู้ร่วมเสวนาทั้งสามท่านนะคะได้มีการแลกเปลี่ยนความคิด
แล้วก็แนวทางในการกู้วิกฤต เศรษฐกิจประเทศไทยหลังวิกฤตโควิดนะคะ
โดยคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
คุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนรพุทธนะคะซึ่งเป็นผู้ว่าการการธนาคารแห่งประเทศไทย
คุณดานุชาพิชยนันเลขาธิการสำนักงาน
สภาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสสชเนี่ยนะคะมองเห็นตรงกันบอกว่า
หลังจากนี้ไป เราเห็นสัญญาณที่เป็นสัญญาณบวกต่างมากขึ้น
สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจไทยกำลังไปในทิศทางที่ดีขึ้น
แล้วก็มีดัชนีไปในทิศทางบวกหลายรายการ
ถึงแม้จะมีปัจจัยที่น่ากังวลอยู่บ้าง
อย่างเช่นเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รอบสอง
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูสถานะทางการคลังแล้วก็ธนาคารต่างๆ
ยังคงเข้มแข็งแล้วก็มีสภาพคล่องสูง

ขณะที่ราคาสินค้าการเกษตรนั้นปรับตัวดีขึ้น
ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นสามารถใช้จ่ายได้ทันท่วงทีนะคะ
ประกอบกับภาครัฐก็มีการออกมาตรการต่างมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
เพื่อ ให้ประชาชนได้ใช้จ่ายทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
เหตุเช่นโครงการล่าสุดเนี่ยเป็นโครงการคนละครึ่งนะคะอ่า

มาตรการเหล่านี้ยิ่งจะทำให้ธุรกิจฐานรากเนี่ยฟื้นตัวได้ไวค่ะ
โดยคำแนะนำของบิ๊กเศรษฐกิจทั้งสามคน
ยังมองถึงเรื่องของการปรับปรุงธุรกิจให้เติบโต
รวมถึงเพิ่มการลงทุนภายในประเทศจากทุกภาคส่วนด้วย ครับ
นั่นคือบนเวทีนะฮะในการแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดสิบปี
โดยต้องขอขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้นะครับ

บริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตเลียมจำกัดมหาชน
บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน

บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน

บริษัทไทยเบเวอเรดจำกัดมหาชน
และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนี่หลายหน่วยงานเลยนะฮะ
ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ของไทยรัฐกรุ๊ป
ที่มีการจัดเสวนาในหัวข้อดีๆแบบนี้นะคะ
ซึ่งจัดครั้งแรกในรอบเจ็ดสิบปีนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมที่พลาดโอกาสเมื่อวานนี้นะคะอาจจะยังไม่ได้ฟังนะคะ
ใครที่อยากจะไปดูซ้ำอีกนะฮะไปฟังว่ามีแนวความคิดยังไง
ทั้งด้านนโยบายและแนวทางในการแก้ปัญหา
รวมถึงแนวทางในอนาคตปี หกสี่ ก็ย้อนกลับไปฟังได้นะครับ